คุณผู้ชมครับธุรกิจอาบอบนวดย่านถนนรัชดาภิเษกนั้นก็อยู่ยาวนานมาเกือบห้าสิบปีแล้วนะครับ
แต่ว่าธุรกิจนี้กำลังเริ่มเข้าสู่การนับถอยหลัง
เนื่องจากปัจจุบันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป
ทั้งเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วย
กวดขันที่เข้มงวดมากขึ้นของเจ้าหน้าที่ด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจสีเทาประเภทนี้บนถนนย่านนี้ในปัจจุบันนี้

ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณทัศนัยโค้ดทอง
ลงพื้นที่ไปสำรวจมานะครับติดตามพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับถนนรัชดาพิเศษแห่งนี้
หลายคนขนานนามชื่อให้ว่าเป็นถนนโรกีนะครับ
จากการสำรวจของผมและทีมข่าวทั้งวันนี้
จนถึงตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้ว
เราได้ข้อมูลสำคัญจากผู้ประกอบการอาบอบนวดมาครับว่า

ไม่มีบนถนนเส้นนี้อีกต่อไปก็เป็นได้ครับ
ผลพวงเกิดจากภาวะทางเศรษฐกิจที่ซบเศร้า

และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป
ตามการเติบโตของเทคโนโลยี
ทำให้คนเราสามารถพบปะพูดคุยกัน
และนัดเจอกันได้ง่ายมากขึ้น
ทางแอปพลิเคชันต่างในโทรศัพท์มือถือ

และผู้ที่อยู่ในวงจรที่เกี่ยวข้องปรับตัวไม่ทัน
โดยเฉพาะผู้ที่บุกเบิกธุรกิจนี้มาตั้งแต่ต้น

ถึงเวลาที่ธุรกิจอาบอบนวดต้องล่มสลายแล้ว
สถานอาบอบนวดในย่านถนนรัชดานั้น
ถึงยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง
เพราะอะไรครับเพราะเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง

ไปดูหมอนวดอีกแล้วนะฮะ

ส่งรูปทางไลน์ติดต่อทางสื่อสารทางไลน์
ดังนั้นวิธีการของอาบอบนวดนั้นล่มสลาย

จะต้องมีสถานบริการนะฮะ

สถานอำนวดแต่ละที่ที่ถนนรัชดานั้น
แขกไม่มีนะวัน
วันมีคนไปกินกาแฟกินชา
ก็อยู่ไม่ไหวสิครับที่ดินแถบรัชดาขึ้นเอาตูมตูมตูม
ผมและทีมข่าวได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจภายในอาบอบนวดแห่งหนึ่งครับ
บรรยากาศก็เงียบเหงาอย่างเห็นได้ชัด
เจ้าของนั้นต้องตัดสินใจปิดการให้บริการในบางพื้นที่

เป็นการประคับประคองธุรกิจให้อยู่รอด
ตอนนี้รายได้หายไปแล้วเกินครึ่ง
และอีกไม่นานก็คงจะต้องปิดตัวลง
เช่นเดียวกันกับพนักงานสาวสวยที่เข้ามาทำงานที่นี่
บอกกับผมว่ารายได้หายไปมากจากนักท่องเที่ยวที่ลดลงไปครับ

ก็น่าใจหายตอนนี้ผู้ประกอบการก็ถ้าสายป่านไม่ยาวก็เสร็จ ครับ ครับ อืม
แต่ก็บุคลากรก็พอได้อยู่ได้กิน ครับ อืม

คนไหนที่มีภาระผ่อนรถผ่อนบ้านหนักก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ
ส่วนร้านผมเนี่ยโอเชียนเนี่ยตอนนี้ก็พนักงานก็ออกไปหลายคน
เพราะว่าอยู่แล้ว ไม่พอค่าใช้จ่าย ครับ ครับ
บางคนก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดใช้ชีวิตสมถะอยู่ต่างจังหวัดครับ
แต่ก็บางคนก็ต่อสู้กันไป
รายได้ที่หดตัวลงไปของอาบอบนวดไม่ใช่แค่เจ้าของกิจการ
หรือพนักงานที่ให้บริการเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ
แต่ร้านค้าขนาดเล็กที่เคยได้รับอานิสงส์จากการสะพัดของเม็ดเงินธุรกิจสีเทาเหล่านี้
ได้รับผลกระทบตามไปด้วยครับ
ทองของธุรกิจสีเทาที่ครอบครองถนนรัชดาพิเศษมาอย่างยาวนานกำลังจะสิ้นสุดลงไป
พร้อมกับธุรกิจใหม่ที่จะพลิกโฉมถนนเส้นนี้ให้เปลี่ยนไปอีกครั้ง

ติดตามตอนต่อไปวันพรุ่งนี้ครับ
ทัศนัยโค้ทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน